คุณผู้ชมคะไปดูความคืบหน้าในการเตรียมสร้างเมนลอยเก้ายอดในพิธีบำเพ็ญกุศลแล้วก็วางดอกไม้จันทร์ที่วัดบ้านไร่
พร้อมกันกับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดพิธีพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณนะคะ
นายไพฑูรย์มหาชื่นใจในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยบอกว่าได้หารือร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เรื่องการจัดเตรียมงานพิธีบำเพ็ญกุศลและวางดอกไม้จันทร์พระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดและอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ ที่ประชุมก็เห็นพ้องต้องกันนะคะว่าทางวัดบ้านไร่เนี่ยจะมีการเตรียมจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและวางดอกไม้จันทร์พร้อมกันกับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะจัดพิธีพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า มกราคมปีหน้าค่ะ โดยมีการเตรียมสร้างสถานที่เป็นเมนลอยเก้ายอดซึ่งเป็นเมนลอยสำเร็จรูปแบบภาคกลางที่บริเวณลานวงกลมข้างสระน้ำวัดบ้านไร่
วิหารเทพวิทยาคม มีการมอบหมายให้ทางคณะกรรมการวัดบ้านไร่ เป็นฝ่ายจัดเตรียมสถานที่ให้เหมาะสม กับการบริการพี่น้องประชาชนศิษยานุศิษย์ที่จะมาร่วมงานเป็นจำนวนมากคาดว่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณที่ไม่สะดวกไปร่วมพิธีที่ขอนแก่นก็สามารถมาร่วมที่บ้านไร่ได้ค่ะ
ซึ่งที่นี่เราใช้ หุ่นขี้ผึ้งจำลองของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแล้วก็มีเมรุลอยเก้ายอด
เรารักน้องข้าวคูณใช่ไหม นะครับ

สำหรับกำหนดการในพิธีที่เตรียมเอาไว้
ก็คือวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มกราคม
จะมีพิธีอุปสมบทพระสงฆ์เก้าสิบห้ารูป
แล้วก็จะมีการปฏิบัติธรรมไปจนกว่าจะเสร็จพิธี
ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด มกราคม

และพิธีแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
และในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม อันนี้เป็นวันสำคัญนะคะ
เพราะว่าจะมีพิธีการเริ่มตั้งแต่สิบโมงเช้าเป็นต้นไป
ส่วนเวลาสามทุ่มจะมีการประชุมเพลิงเกิดขึ้น

คณะกรรมการจะใช้หุ่นขี้พึ่งรูปเหมือนหลวงพ่อคูณ
ทำพิธีแทนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณเหมือนจริงทุกอย่างค่ะ
แล้วเช้าวันที่สามสิบมกราคม
จะมีพิธีเก็บเท่าขี้พึ่งไม้จันทร์
และลอยเท่าขี้พึ่งไม้จันทร์ที่สระน้ำวัดบ้านไร่

คุณผู้ชมสามารถติดตามทุกพิธีการทุกพระราชพิธีได้
ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี่แหละค่ะ